เราต้องส่งกำลังใจนะคะเราขอส่งกำลังใจเลยค่ะ
ให้กับครอบครัวของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนะคะ
เพราะว่ามีข่าวช็อกอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สัปดาห์ก่อนเราเล่าไปว่าคุณอาเนี่ยเพิ่งเข้าโรงพยาบาลจากอาการอาหารเป็นพิษค่ะ
แต่ครั้งนี้หนักเลยคุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้คุณอาเนี่ยเขาแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
หยุดหายใจไปด้วยก่อนที่ทางบ้านเนี่ยจะนำตัวส่งโรงพยาบาล
คุณหมอต้องปั๊มหัวใจเลยช่วยชีวิตเอาไว้พี่แจ๊ค
ค่ะคือแบบได้ดูข่าวเห็นลูกชายเขาโพสต์อยู่ตกใจเลย
ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมโทรศัพท์สอบถามลูกชายค่ะ
ถึงเรื่องของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ลูกชายคุณอาค่ะให้ข้อมูลว่ากลางดึกเมื่อคืนนี้ค่ะ
จู่คุณอาก็เกิดมีอาการวูบฟุบหลับไปบนที่นอน
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกรวมไปถึงกัดลิ้นตัวเองด้วย
ทำให้ลูกชายต้องรีบเลยนะรีบเอาผ้ามายัดปาก
เพราะว่ากลัวคุณอาจะเป็นอันตรายค่ะ
ลูกชายยังเล่าให้ฟังด้วยนะว่าระหว่างที่นำตัวของคุณอาเนี่ยส่งโรงพยาบาล
คุณอายหยุดหายใจค่ะแต่ว่าโชคยังดีคุณผู้ชมค่ะ
ว่าจากบ้านคุณอาเนี่ยถึงโรงพยาบาลสิริราชใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น
พอถึงมือหมอคุณหมอก็รีบปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเลยค่ะ
จนคุณพ่อเนี่ยกลับมาหายใจได้แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ
ลูกชายก็ยอมรับเลยนะคะว่าอาการเนี่ยค่อนข้างหนักจริงก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองให้ปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้ค่ะครอบครัวก็ได้แต่รอฟังข่าวจากคุณหมอนะคะอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
เพราะว่าตอนนี้เขาห้ามเยี่ยมค่ะยังห้ามเยี่ยมอยู่นะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยขอส่งกำลังใจให้กับคุณอาสอนเพชรนะคะ
ขอให้อาการดีขึ้นกลับมาแข็งแรงโดยเร็วนะคะ
ทางเราได้ยินข่าวแบบนี้ก็เป็นห่วงค่ะก็เลยรีบโทรไปสอบถามเลยนะพี่แจ๊ค

คือเมื่อวานนี้แฟนคลับของคุณอาเอาอายุของคุณอาไปซื้อลอตเตอรี่เจ็ดสิบสามไง
กลับไปกลับมาแล้วก็เลขที่บ้านห้าเก้าเก้าห้าอีก

ก็ทั้งหมดทั้งมวลค่ะส่งกำลังใจให้คุณอานะคะก็กลับมาหายดีนะคะ